เก้านาฬิกาสิบหกนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นห่วง นี่ขอบคุณมากครับ นี่ครับ

ขอบคุณที่สำหรับเป็นห่วงเรานะฮะแต่ว่าคนที่เราเป็นห่วงตอนนี้
เขาเป็นห่วงจริงอ่านข่าวแล้วตกใจ
เพราะว่าล่าสุดนะครับคือที่ท่านไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชแล้วนะนะคณะแพทย์ออกมาบอกว่า
อาการท่านสุดฮะเพราะว่าอาการปอดอักเสบรุนแรงเกิดขึ้นกับตัวท่าน
นี่คือภาพที่ท่านทำงานอย่างเต็มที่มาตลอดตั้งแต่วันแรกที่มีรู้ว่ามีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ คือคุณหมอประสิทธิ์ ท่านรีบลงพื้นที่เลยอะ ค่ะ
วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเปิดเผยอาการของนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครว่า
จำเป็นต้องดูแลและควบคุมการทำงานของระบบทางเดินหายใจให้เป็นปกติ
และขณะนี้ท่านผู้ว่ายังรู้สึกตัวดีนะครับ
ทั้งนี้อาการของท่านผู้ว่าที่เกิดขึ้นนะครับยอมรับว่าอาจเกิดขึ้นได้
เนื่องจากท่านมีโรคประจำตัวแล้วก็อายุท่านเยอะแล้วนะครับ
ซึ่งศิริราชเนี่ยได้ดูแลรักษาท่านผู้ว่าเป็นอย่างดีและเต็มที่มาตลอด
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมานับเป็นเวลา สิบเอ็ด วันหลังจากเจ้าของแพกุ้ง
อายุ หกสิบเจ็ด ปีนะครับที่เราไปเจอว่าเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า ราย แรกในจังหวัดสมุทรสาคร ค่ะ
และตลอดสิบเอ็ดวันตลอดวันที่ผ่านมาเราจะเห็นท่านผู้ว่าลงพื้นที่ทุกวัน

กลางกุ้งตลาดมหาชัยแล้วก็ที่อื่นในจังหวัดท่านนั่นแหละนะครับ
เพื่อติดตามการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แต่วันนี้สิครับ
คุณผู้ชมครับที่เห็นในภาพที่ผ่านมาก็คือยี่สิบเจ็ด
ธันวาคมท่านผู้ว่าทำกับข้าวจากกุ้งร่วมโชว์กินกุ้ง
กับคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุข
รวมถึงข้าราชการระดับสูงของกระทรวงที่มาร่วมงานนี้กัน
เพื่อจะหวังจะสร้างความมั่นใจก็ทำให้คุณอนุทินและข้าราชการในวันนั้น
ต้องกักตัว สิบสี่ วันและตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า กันทุกคน
มายี่สิบแปดธันวาคมหลังจากผลตรวจออกมา
ตอนแรกท่านรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครก่อน
แต่แล้วในช่วงค่ำนะครับท่านก็ถูกย้าย
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิริราชครับ
ในโลกออนไลน์นะครับหลังจากมีการทราบข่าว
คือทราบข่าวว่าท่านติดเชื้อในตอนแรกก็ตกอกตกใจกันแล้ว
พอเมื่อวานมารู้ว่าท่านเนี่ยอาการสุดลง
ได้โพสต์เชิญชวนประชาชนให้ร่วมกันส่งกำลังใจถึงท่านผู้ว่า
สมุทรสาครให้หายจากอาการป่วยแล้วก็กลับมาสุขภาพแข็งแรงโดยเร็ว
และติดแฮชแท็กนะครับ
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญผู้ว่าสู้โควิด
และไม่แพ้แน่นอนเราจะผ่านไปด้วยกัน
โดยมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความห่วงใยนะครับ

คุณผู้ชมเองก็สามารถส่งกำลังใจถึงท่านผู้ว่า
ราชการจังหวัดสมุทรสาครได้ทั้งไลน์ของไทยรัฐทีวี
แล้วก็เพจที่เรากำลังไลฟ์หรือว่าถ่ายทอดสดอยู่ขณะนี้นะครับ

ท่านพักอยู่ไม่แน่ใจว่าท่านดูทีวีหรือเปล่านะคะ
ส่งกำลังใจผ่านหน้าจอให้ผู้ว่าราชการจังหวัด สมุทรสาครนะคะ สู้ๆนี่ครับสู้ๆ

คนด้วยที่ป่วยอยู่นะ